มาดูเรื่องราวระทึกและน่ากลัวกันหน่อย

แล้วที่น่ากลัวคือมันกัดคนตายมาแล้วสี่คน
ชาวบ้านบอกให้ทีมอสรพิษมาช่วยจับหน่อยค่ะ

ตายแล้วสี่คนนะคุณคิดดู
โหดร้ายขนาดนี้ไม่ได้แล้วอยู่กันไม่ไหวแล้วค่ะ
ทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้เก้าคนนะคะ
เดินทางมามาที่หมู่สี่ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงค่ะ

วางแผนจับงูจงอ่างนะคะ
โดยนายธนงศักดิ์รุ่งเรืองอายุห้าสิบหกปีผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่เนี่ย
ก็นำทีมเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดที่ชาวบ้านถูกงูกัดตายเลยนะคะ

ซึ่งพื้นที่นั้นอยู่ติดกับริมห้วย
ที่ชาวบ้านเนี่ยพบศพผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาประมาณสัก หกถึงเจ็ดโมงเช้า ครับ
แล้วจะเลื้อยกลับทางเดิมเวลา สามถึงสี่ โมงเย็น

มันอาจจะมีบ้านของมันอยู่ตรงนั้น

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยกระจายกำลังออกสำรวจพื้นที่นะคะ
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นสวนทุเรียนสวนผลไม้ด้วย
จากการที่สำรวจรอบแรกไม่เจอค่ะ
เจ้าหน้าที่นั่งรอเวลา
รอถึงช่วงบ่ายสามกับบ่ายสี่โมงเย็น
ที่ชาวบ้านบอกเดี๋ยวงูเลื้อยกลับนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยแบ่งกำลังออกสำรวจบริเวณใกล้เคียงนะคะ
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่คนนึงเนี่ยได้ยินเสียงหมาเห่าดังมาจากสวนทุเรียน
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ชาวบ้านถูกงูกัดค่ะ
เจ้าหน้าที่รีบไปดูนะคะก็เจอนี่เลยค่ะ

เจอตัวเป็นตัวจริงแล้วค่ะ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาจับแค่สิบนาทีเท่านั้น

ให้ความรู้เพิ่มเติมกับชาวบ้านด้วยถึงวิธีการสังเกตว่าใช่งูจงอางหรือเปล่า
ถ้าหากว่าถูกงูจงอางกัดจะทำยังไง
เพราะว่าสัญชาติยานของงูจงอางเนี่ยเวลากัดเหยื่อแล้วจะกัดแน่นไม่ยอมปล่อย
แล้วก็จะพ่นพิษใส่เหยื่ออยู่ตลอดเวลา
ต้องเขาถึงบอกว่ามันเป็นงูที่แค้นไงแต่พฤติกรรมของมันเวลาฉกเข้าไปแล้วเนี่ย
มันจะฝังเขี้ยวแล้วมันจะฉีดพิษเข้าไปในตัวเหยื่อ

แล้วถ้าหากว่าถูกกัดเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ตั้งสตินะใช้มือจับหัวเอาไว้
แล้วถ้าหากมีแอลกอฮอลมีเหล้าเนี่ยให้ฉีดเข้าไปที่ปากของงูเลย

มันจะทำให้งูเนี่ยรู้สึกระคายเคืองแล้วงูเนี่ยจะปล่อยปากจะละจากเราไป
ส่วนผู้ที่ถูกงูจงอางกัดรายล่าสุดนะคะก็คือนายสัมพันธ์สงยังอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
คือตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่านึกว่าคุณลุงเนี่ยเป็นลมนะ
แล้วก็เกิดจากจมน้ำเสียชีวิต
แต่มาเจอทีหลังว่าเออพบรอยเขี้ยวงูก็เลยรู้ว่าถูกงูกัดตาย
อะไปฟังผู้ใหญ่บ้านพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ มันตื้อล้านตอนนั้นคือแกต้องมาอยู่บ้านมาเล่มาเล่ร้านลูกจะไปตามาน กลับไปตามมาบ้านเปื่อนกุ้งที่แกเคยไปก็ไม่บอกกลับมาตามมาที่ที่แกมาพัก มาถึงเห็นรอยเนียนอยู่รอยเต็ม นี่ใคร พอไปอยู่ในสระน้ำ เขาไม่อยากกินอะไรนะ ต้องไปบ้าน
นี่นะคะแต่ทีนี้อะจับงูได้แล้วหนึ่งตัว
เจ้าหน้าที่ก็จะนำคืนสู่ธรรมชาติในที่ห่างไกลชุมชนต่อไป
งูจงอางมันก็ต้องอยู่ในป่าถูกไหมใครจะเอามาเลี้ยงใครจะเอามาเก็บมา
นะคะก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติแต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
เฉพาะชาวสวนทุเรียนที่เขาทำการเกษตรอยู่แถวนั้น
มันจะอยู่ตามสวนตามท้องไร่ท้องนาแบบนี้แหละ
แล้วมองไม่เห็นนะมันแนบเนียนมากเลย
จริงต้องระมัดระวังภัยกันด้วยนะครับ